ด้วยเหตุการณ์ที่ใครที่เห็นคลิปต้องบอกว่า
โอ้โหทำไมโหดร้ายรุนแรงเหลือเกิน
ทำกับคนสูงวัยอย่างนี้ได้ลงคอยังไง
คือผู้ชายคนหนึ่งที่มีลักษณะตุ้งติ้งหน่อย
นะครับที่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่อุบลรัชธานีนะฮะ

ครับ ส่งเพศนี่มันเหรอ วะตกเตียง
โอ้ บ้านเพื่อนจริงถีบกูนั่ง
ไม่ดี ตอนนี้
เออแม่คุณคุณรู้จักสิ
Cái này nhé.

ไอ้ปองไม่

ดีกับมึงมึงคือบอกเขาขากู ไม่ได้บอกขามึงกูจะถ้าเห็นเนี่ย ออกไป มึงบอกเขาขากูเรื่องงาน กูเดียงมึงบอก
นี่ฮะ เท้าเอวยืนชี้ด่าเดินมาถึงเนี่ย ถีบคุณยายก่อนเลยฮะ
แล้วก็ไปทำร้ายอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ปากก็ด่าไปด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราได้เจอหมดนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่กับเราที่นี่นะฮะทั้งผู้ชายคนนี้ที่ออกแนว ชาย ที่ตุ้งติ้งหน่อยอะนะ

คุณยายท่านนี้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะเป็นเพื่อนบ้านนะที่มาหาตาของในโล้น
คนถ่ายคลิปเนี่ยที่กำลังถ่ายคลิปนี้อยู่เราก็ได้คุยด้วย
เพราะว่าหลายคนเห็นคลิปคลิปนี้ที่บอกโหดร้ายเหลือเกินเนี่ยนะฮะ
ก็ตั้งคำถามว่าเอ้าทำไมมัวแต่ถ่ายไม่ไปช่วยยายแล้ว
เขาก็ให้เหตุผลของเขาอยู่นะครับ
ดูนะครับท่านผู้ชมครับพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้นะฮะ
ผู้ชายคนนี้นะครับที่ชื่อว่าในโล้นอีกชื่อนึงเนี่ยชาวบ้านเรียกส้มก็มีนะครับ
ถีบหน้าคุณยายนะซึ่งเป็นชาวบ้านนะเป็นผู้หญิงวัยห้าสิบห้าปีคนนี้เนี่ย
ถีบหน้าไปเก้าที กระทืบหน้าอีกหนึ่งครั้ง กระชากหัวอีกสองครั้ง
รวมแล้วถูกทำร้ายไปเนี่ยสิบสองครั้งในช่วงเวลาตามคลิปที่เกิดขึ้น
นี่ไม่รวมกับที่ต่อว่าด่าทอนะฮะ แคร่หน้าบ้านเนี่ยโอ้โห ใช่ค่ะ
คือพลิกแคร่แบบคว่ำแคร่เลยอะค่ะ พลิกทั้งคว่ำอะ
โดยเฉพาะตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้

เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ลูกชายของคุณยายเนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพ
บอกว่าเห็นคลิปก็เห็นจากโซเชียลที่เขาแชร์นี่แหละ
เห็นแล้วแบบโอ้โหโมโหมาก

ลูกชายอายุยี่สิบสี่ทำงานอยู่กรุงเทพนะฮะ
บอกว่าอ๋อคนที่ทำร้ายแม่เนี่ยรู้จัก
เป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละนะ

เขาถ่ายคลิปเอาไว้ก็ส่งมาให้ดูเหมือนกัน
หลังจากที่แชร์ในโลกออนไลน์นะครับ

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
นี่ฮะบ้านหลังนี้เหมือนที่อยู่ในคลิปเลย

เสียงไก่เนี่ยที่มันร้องอยู่เนี่ย
แค่ตัวนี้ครับทุกผู้ชมครับ

คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราไปถึงแล้วนะฮะ
เป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่สามตำบลท่าหายอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลรัชธานีนะ

ชื่อว่านางอนงคันธจันทร์อายุห้าสิบห้าปีนะ
นางอนงบอกกับคุณจิรายุทธ์อย่างนี้นี่ฮะ

ดูร่องรอยบาดแผลนะ ความจริงอายุแกห้าสิบห้าเนี่ยเรียกป้าก็ได้
แต่ชาวบ้านแถวนั้นเรียกยายเราก็ขออนุญาตเรียกยายไปด้วยกันแล้วกัน

เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับ นี่ที่แขนนี่เป็นจ้ำอย่างนี้เลยนะครับ
นางอนงเนี่ยบอกว่าตัวเธอกับคนที่ทำร้ายเธอเนี่ยความจริงก็รู้จักกันอย่างดีนะ
เป็นเพื่อนวงสุราเดียวกันนะฮะนั่งดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำนะ
วันเกิดเหตุเนี่ยก็คือเช้าเมื่อวานนี้สิบหกธันวาคม
เธอก็ไปนั่งที่แคร่หน้าบ้านของในโล้นคนก่อเหตุนี่แหละ
แค่นี้นะ เอาเหล้าไปด้วยจะไปนั่งดื่มกับตาของในโล้น นะฮะ
นั่งอยู่บนแคร่ไม่กี่นาทีในโล้นเดินมาถึงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ตามภาพเลยฮะเดินมาถึงเนี่ยเข้ามาก็ชี้หน้าด่าทอไล่เธอออกจากบ้านก่อนนะครับ
แล้วก็ถีบเลยถีบจนตกแคร่
คือยืนยันว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกันเลยนะฮะ
อยู่ดีก็เนี่ยฮะด่าทอไล่เธอออกจากบ้านทำร้ายเธอนะจนบาดเจ็บช้ำบวมไปหมดทั้งตัว
นี่นะฮะที่เธอไล่เหตุการณ์ให้ฟังเนี่ยนะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดจากอะไรบ้าง
เดินมาถีบตกแคร่ ยกแคร่ ที่ยายนั่งอยู่เนี่ยยกแคร่ขึ้นด้วยเหมือนกับประมาณว่าไม่ให้นั่ง
นี่ไม่ใช่ครั้งแรก เธอถูกในโล้นเนี่ยทำร้ายทุบตีแบบนี้มาสี่ห้าครั้งแล้วนะ
สาเหตุก็คือในโล้นเนี่ย ติดสุรานะครับเมาทีไรเนี่ยไปมีเรื่องกับเขาไปทั่ว
พอไปมีเรื่องกับเขาเนี่ยเนี่ยเธอบอกที่เธอถูกทำร้ายล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ตาขวาก็เขียวช้ำนะมีอาการปวดที่แขนที่ขา
ร่างกายรอยฟกช้ำเต็มไปหมด
แล้วมีเรื่องกับชาวบ้านถูกคนอื่นไล่ถูกคนอื่นด่ามาเนี่ย
คือหรือว่าใครทำอะไรไม่ถูกใจก็แล้วแต่เนี่ยนางอนงบอกว่าจะต้องมาลงที่เธอทุกที
ถูกทำร้ายมาสี่ห้าครั้งแล้วที่เห็นในคลิปคือครั้งล่าสุดนะครับ
แต่ครั้งนี้หนักมากหนักกว่าครั้งอื่น
ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าเธอเนี่ยถูกถีบตกแคร่นะฮะแล้วทำร้ายอีกหลายรอบครับเธอบอกครับ
โดนแล้วสี่ครั้งแล้วไม่รู้มันตีเรื่องอะไรไม่รู้กับมัน
บางทีมันก็ทะเลาะกับน้ามันกับน้องสาวมันมันก็โมโหมันก็อยู่กับพ่อใหญ่มัน
มันก็เลยมามาหาเรื่องให้หลายครั้งแล้วถูกตีหลายครั้งแล้ว
ก็เลยบอกน้องสาวว่ามันตีกูสี่ห้าครั้งแล้วแล้วกูไม่รู้จะไปไหน
ไม่ไปก็ไม่ได้พ่อใหญ่เพิ่งก็บอกว่าไปกินข้าวคนเด้อไปกินข้าวคนเด้อ
พ่อใหญ่มันเป็นคนดีพ่อใหญ่มันก็ถูกตี
นี่นะคะทีมข่าวได้ไปคุยกับคุณตาของในโล้นผู้ก่อเหตุนะคะ
คุณตาสำริทชูเนธอายุเจ็ดสิบสี่ คุณตาบอกว่าก็เลี้ยงหลานชายคนนี้มาตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ
เพราะว่าแม่ของในโล้นก็คือลูกสาวของตาเนี่ยนะไปมีครอบครัวใหม่
ส่วนพ่อของในโล้นก็ไปบวชที่ผ่านมาในโล้นเป็นคนดีค่ะ
แต่ปัญหาคือพอดื่มเหล้าทีไรเนี่ยนะพฤติกรรมเปลี่ยนเลย
จะกลายเป็นคนก้าวร้าวนี่นะคะในโลนคนนี้ตำรวจก็รวบตัวออกมา
พฤติกรรมของในโล้นมาดูนะคะ ก้าวร้าว อารวาสประจำทุกวัน
ชอบหาเรื่องเพื่อนบ้านแล้วก็เสพยาเสพติดด้วยนะคะ
คือนอกจากดื่มเหล้าแล้วยังเสพยาเสพติดด้วยค่ะ
อายุสามสิบสองใช่ไหม ใช่คุณตาบอกว่าทำอะไรเนี่ยนะ
ถ้าตาทำอะไรให้ในโล้นไม่พอใจทั้งที่เลี้ยงมาตั้งแต่แรกเกิดนะ
มันด่าตากลับเลย ใช่ ตาแท้เนี่ย
ในวันเกิดเหตุนะคะในโล้นก็ทำร้ายตาค่ะ
บอกว่าทำไมตาไม่หากับข้าวให้กิน ใช่ วันนั้นน่ะเหรอ
ทำร้ายตาก่อนตาก็เจ็บนะคะ
ไปตรวจที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
พอกลับมาที่บ้านก็นี่แหละค่ะในโล้นไปทำร้ายนางอนง
คุณตาบอกว่าตาเนี่ยก็ตะโกนนะ
ตะโกนให้คนแถวนั้นว่าช่วยถ่ายคลิปให้หน่อย

คนข้าวไม่กินไม่อะไร
ไม่พูดไม่อะไรถ้าเมามาอันใดไม่รู้
เอาละทำลายบ้านเรียน

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยมานะคะ
นายชุมพลถาวรพัฒน์อายุสามสิบห้าปีเป็นคนถ่ายคลิปค่ะ
เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็นั่งอยู่หน้าบ้านนี่นะคะคนนี้นะคะ
คือนั่งอยู่หน้าบ้านของในโล้นนั่นแหละ
พอเห็นว่าในโล้นกำลังจะเดินปรีมาทำร้ายนางอนง
นายสำริทตาของในโล้นบอกให้ถ่ายคลิป
ชุมพลบอกว่าผมก็เลยยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
แล้วก็ส่งให้กับญาติของนางอนง
พอมีการโพสต์คลิปในโลกออนไลน์คนก็มาถาม
คนถามเยอะว่าทำไมมัวแต่ถ่ายคลิปไม่ไปช่วยคนเจ็บ
นายชุมพลก็เลยบอกว่าก็ต้องถ่าย

ที่ผ่านมาในโล้นทำร้ายคนอื่นมาแล้วตั้งหลายรอบ
แต่ปัญหาคือมันไม่เคยมีหลักฐาน
โล้นก็เลยไม่เคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
คราวนี้เลยตัดสินใจว่าต้องถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ตาของในโล้นเองก็ขอขอร้องว่าถ่ายคลิปไว้ให้หน่อย
ยืนยันว่าพอถ่ายคลิปเสร็จก็วิ่งเข้าไปช่วยเหลือนางอนงทันทีค่ะ
นั่งเล่นกับพ่อใหญ่ครับอยู่ที่บ้านพ่อใหญ่ครับแล้วก็เขาข่มขู่
จะเข้ามาทำร้ายไอ้ป้าคนที่นั่งอยู่ครับ
ก็เลยถ่ายคลิปไว้ครับแล้วก็ส่งให้ทางญาติเขาครับ
ครับมันไม่ชัดเท่าไหร่ครับ ทำไมนะตอนนั้นเราเราถึงเลือกเป็นถ่ายคลิปแทนที่จะเข้าไปช่วยยายเขาครับพี่ อ๋อ พ่อพ่อ
ใหญ่เขาบอกว่าถ่ายให้ถ่ายคลิปไว้ไว้เป็นหลักฐานครับ
เวลามันจะมาทำร้ายเขาครับเป็นหลายครั้งแล้วครับ

บอกว่าให้ถ่ายคลิปไว้ครับ แต่ว่าหลังจากถ่ายคลิปแล้วก็เข้าไปช่วยยายเขา ครับ อ่า
นี่นะฮะก็คือสาเหตุที่ถ่ายคลิปอยู่นะครับ
คือหลายคนเขาก็แสดงความเห็นเป็นห่วงไงประมาณว่าถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
แต่ก็ช่วงนั้นก็วิ่งเข้าไปห้ามอะไรหน่อยก็ได้
กลัวยายแกจะตายซะก่อนอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ
แต่ก็เอาเป็นว่ายายเขาก็เจ็บแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ถึงขั้นมีอาวกอาวุธอะไรไม่งั้นก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ท่านผู้ชมครับ หลักฐานนี่แหละฮะที่ทางเจ้าของคลิปเขาถ่ายเอาไว้ได้
ก็เลยเป็นหลักฐานชั้นดีแล้วตำรวจสพเคืองในมาคุมตัวเรียบร้อยนะฮะ
วันนี้มาคุมตัวแล้วนะครับในโล้นชื่อจริงชื่อนายประวิทย์
นามสกุลพงภาพอายุสามสิบสองปีนะฮะลักษณะท่าทางก็จะออกตุ้งติ้งหน่อยนะครับ
แม่แต่ในคลิปนี้โหดร้ายเหลือเกินนะครับ

หลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยแล้วญาติเขาเห็นคลิปนะฮะ
ญาติของนางอนงเห็นคลิปก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพเคืองใน
ตำรวจคุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
ตรวจสอบหาสารเสพติดในร่างกายด้วยนะครับ
พบว่ามีสารเสพติดในร่างกายนะฮะ
เดี๋ยวรอผลอย่างละเอียดนะครับว่าเขาเสพอะไรเข้าไปนะครับ
นายประวิทย์หรือว่าในโล้นนะครับ
บอกกับทีมข่าวของเราว่าอย่างนี้ฮะ
บอกว่าก่อนที่จะไปทำร้ายร่างกายนางอนงในคลิปเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาเมานะ

แต่สาเหตุที่ไปทำร้ายร่างกายเนี่ย
เพราะว่านางอนงเนี่ยมาด่าเขาก่อน
แล้วยังบอกให้สามีของนางอนงเนี่ยมาฆ่าเขาด้วย
ซึ่งมันมีเหตุการณ์แบบนี้มาหลายรอบแล้ว

ทนไม่ไหวจริงก็เลยไปทำร้ายร่างกาย
ซึ่งคลิปที่ออกมาก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ
นายประวิทย์บอกก็ไม่ปฏิเสธนะ
แต่เขาก็อ้างต่างนานาอย่างที่บอกให้ฟังนะครับ
นายประวิทย์เนี่ยยืนยันว่า สิ่งที่ทำลงไป ไม่ได้เกินเลย

บอกว่าสิ่งที่ทำลงไปไม่ถือว่าเกินเลย
เพราะว่าเขาเนี่ยถูกนางอนงด่ามาหลายครั้ง
ส่วนที่นางอนงบอกว่าตัวเขา ทำร้ายนางอนงมาหลายรอบแล้ว

ยืนยันว่าไม่จริงนะ
ไม่เคยทำร้ายนางอนงอย่างที่นางอนงบอก
ก็ผู้ต้องหาเขาก็อ้างว่าอย่างนี้

บอกสามีให้มาฆ่าเขาด้วยเขาก็เลยทนไม่ไหวนะถูกด่ามาหลายครั้งเพิ่งทำร้ายรอบเดียว
ก็เป็นคำกล่าวอ้างของทางผู้ต้องหานะฮะแต่ว่านางอนงเขาบอกว่าโอ้โหไม่ใช่เลยนะ
เมาทีไรเนี่ยไปถูกคนอื่นไล่ด่านะหรือว่าทำร้ายมาเนี่ยมันลงที่เธอทุกที
เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นเพื่อนดื่มเหล้ากับตาของนายโล้น นะก็เลยถูกทำร้ายมาหลายครั้งแล้วนะครับ
ทางคดีนะครับสพเคืองในบอกว่าหลังจากสอบปากคำคนก่อเหตุแล้วมีหลักฐานจากคลิปที่เกิดขึ้นนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ข้อหาเรื่องการเสพยาเสพติดนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอนะครับว่า สารเสพติดที่เสพเข้าไปแล้วตรวจเจอเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ
ตอนนี้คัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนนะครับได้ส่งตัวไปฝากขังที่ศาลแขวงจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ
เดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังวันพรุ่งนี้ ถ้ามีญาติจะไปประกันตัวก็ต้องไปประกันตัวในชั้นศาลนะครับ
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้ว แต่จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็ไปทำร้ายเขาไม่ได้ ค่ะ